เช้าวันจันทร์แบบนี้ได้เวลาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ไปดูกันที่ราคาของเห็ดกันเลยค่ะ
ฟางวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เห็ดนางฟ้า ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม

มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันสักนิดนึง
หมูเนื้อแดงค่ะ๑แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม

ต่อฟองนะจ๊ะ อะราคาสินค้าในสัปดาห์นี้ไม่ได้
ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเท่าไหร่เนาะคุณผู้ชม